แล้วกระชากเสียบอีกทีครับ

ลูกนี้จบได้สวยครับทางด้านฝ่ายแดง
เพชรอุทัยตรงนี้อยู่นอกไม่ได้

พลิกตีแม่ เตะเข่า

ยังโดนแทงคืนอีกต่างหากครับ

ทุบ เดินสามเก้าแล้วครับ

โดนกดในพลิกตีอีก
เอาละครับเร่งเครื่องอีกแล้วครับ
ขยับมา ถีบซ้าย

โอ้พยายามจะซอยแรกกับธนพิชิตชัยครับ เอาละครับ
ชัยว่ายังไงขยับเดินจี้เดินเบียดอ้าวหัวแข้งซ้ายเติม

กรรมการรีบแยกออกมาในช่วงปลาย
ยกครับยี่สิบวินาทีสุดท้ายครับแข้งขวาของธนาพิชิตชัย
เอาเข็นวางด้วยแข้งคืนแล้วเสียบด้วยซ้ายครับ
โอ้แต่นี่ครับโอ้ไม่มีใครยอมใครเลยครับ
โอ้แลกกันดุเดือดทั้งห้ายกกับมวยคู่นี้

ขยับซ้ายหลวมซ้ายอีกที
ระหว่างทางด้านพิชิตชัยสอศักดิ์สยาม
กับเพชรภูพานสอเอสอายิมครับ
ครึ่งกิโลกรัมครับวันนี้ที่ทางด้าน
สิบสาม กิโลกรัม นี่ครับปรีเข้ามาเสียบด้วยเข่าขวาครับ
แล้วหวดเติมเข้ามาอีกที
ทางด้านพี่ชัยแกมัดเลยครับแล้วนี่ครับเกี่ยวได้
วางด้วยแข้งเก็บได้แล้วแต่ดูครับ
เก็บขวาได้แต่โดนเข่าซ้ายแต่ธนพิชิตชัยก็คืน